ดิฉันขอพาไปดูเรื่องของโควิด สิบเก้า ในอีกมุมหนึ่งนะคะ
ที่ไปเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ร้ายที่เกิดขึ้นที่กิ่งแก้ว
กรณีนี้จำได้ไหมคะไฟไหม้สารเคมีที่โรงงานหมิงตี้เคมิคอล
แล้วตอนนั้นก็มีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเสียสละเป็นฮีโร่เข้าไปช่วยดับเพลิงกันมากมายเลยทีเดียว
หลายคนก็ห่วงด้วยกังวลด้วยนะคะกลัวด้วยว่าเอ๊ะไปดับเพลิงแบบนี้
มันก็เป็นการรวมตัวกันนะคะมีโอกาสที่จะติดเชื้อโควิดแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงค่ะ
มีเจ้าหน้าที่หลายนายที่ไปร่วมดับเพลิงในครั้งนี้เนี่ยติดโควิดนะคุณนัทพงศ์
และที่เศร้าเนี่ยวันนี้ก็คือว่ามีหนึ่งนายตอนนี้เนี่ยเสียชีวิตนะคะ
ภรรยาของเจ้าหน้าที่ดับเพลิงที่เสียชีวิตเนี่ยให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรา
ทีมข่าวบอกร้องไห้ไปด้วยให้ข้อมูลไปด้วยบอกว่าคุณนรพลวงแย้มค่ะ
อายุสี่สิบเจ็ดปีสามีของเธอป่วยติดเชื้อโควิดกักตัวรอเตียงรักษา
สามีมีโรคประจำตัวทั้งเบาหวานและความดันแล้วเนี่ยค่ะ
ท่านก็เป็นหนึ่งในเจ้าหน้าที่ที่ไปช่วยดับไฟไหม้โรงงานหมิงตี้ที่ซอยกิ่งแก้ว ยี่สิบเอ็ด จนจบภารกิจ
หลังจากนั้นก็พบว่ามีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงหลายคนติดเชื้อโควิดนะคะ
สามีของเธอก็ต้องมากักตัวดูอาการจนเริ่มมีอาการนะคะ
ก็ไปตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลจุฬารัฐสามเสียค่าตรวจเองด้วยนะ สามพันห้าร้อย บาท
มารอผลจากโรงพยาบาลจนกระทั่งวันนี้ค่ะยืนยันว่าติดโควิดจริง
แต่ว่าไม่ทันได้รับการรักษาสามีก็เสียชีวิตแล้วค่ะ
พี่มันบอกไม่ถูกอะเหตุการณ์แบบนี้
มันไม่น่าจะเกิดอย่างนี้ยังไงทำไมอะคุณคุณต้องรีบบอกผลเราสิ
จะได้เอาเขาไปเพราะว่าเขาบอกเขาหายใจไม่ออกแล้ว
คุณคุณรีบเอาเขาไปรักษา ไม่ใช่โทรไปโรงพยาบาล
ก็บอกแต่ว่ายังไม่รู้ผลเสียเงินสามพันห้า สามวันสี่วัน
ก็ยังไม่รู้ผลเหรอคะ ขณะที่ใน เฟซบุ๊ก ของนายจำเริญ
หลำวันนะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบังฉลงนะคะ
ก็มีการโพสต์อาลัยแสดงความเสียใจอย่างที่สุดต่อครอบครัวของนายนรพลค่ะ
แล้วก็โพสต์ไทม์ไลน์นะคะบอกว่านายนรพลนั้นรับเชื้อ
จากการปฏิบัติงานที่โรงงานมิงตี้โดยอยู่ในกลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงสูง
แล้วก็เริ่มกักตัวที่บ้านนะคะจนวันจันทร์ที่สิบเก้ากรกฎาคม
เขาไปรับการตรวจที่โรงพยาบาลจุฬารัฐสามวันที่ยี่สิบกรกฎาคม
กักตัวที่อาคารสำนักงานหลังเก่าอบตบางฉลง
เพื่อรอผลการตรวจยืนยันจากโรงพยาบาลจนวันนี้ค่ะ
ี่สิบเอ็ดกรกฎาคมได้รับรายงานว่าหมดสติอยู่ในห้องน้ำแล้วก็เสียชีวิต
ประจวบกับทางโรงพยาบาลแจ้งผลการตรวจเป็นบวกติดโควิดนี่แหละค่ะ
ยังไม่ทันเข้ารับการรักษายังไม่ทันรู้ผลเลยนะคะ
พบประวัติว่าสุขภาพน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลกรัม
มีโรคประจำตัวเบาหวานความดันไขมันแล้วก็เป็นโรคเกาต์ด้วยนะคะ
ต้องขอแสดงความเสียใจแล้วก็สะดุดีในความกล้าหารของท่าน
กับวีรกรรมที่บางฉลงกิ่งแก้วอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะคนในวงการดับเพลิงเนี่ย
โพสต์แสดงความเสียใจกันเยอะแยะเลยนะคะมากมายเลย
แล้วก็ในสังคมสมุทรประการเนี่ยบางคนเนี่ยมีโพสต์เปรียบเปลยแบบ เจ็บๆด้วยนะคะ
ก็คือเหมือนกับว่าดับมิงตี้เหมือนฮีโร่และข่าวการติดเชื้อโควิดในพื้นที่เกิดเหตุ
ก็ไปขอตรวจโควิดกลับยากลำบากนะคะหนึ่งในดับเพลิงที่ติดโควิด
แล้วก็ร่วมกักตัวกับผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยได้สะท้อนผ่านทางไทยรัฐทีวีมาบอกว่า
มีหลายสิบคนนะคะที่ผลตรวจออกมาว่าติดโควิดแล้วเขาต้องจ่ายค่าตรวจเองค่ะ
สามพันห้าร้อย บาท ต้องโทรหาโรงพยาบาลเองหาที่กักตัวเองนะคะ
ไม่ได้รับสิทธิ์เท่าที่ควรแล้วคนเหล่านี้คือฮีโร่นะคะคือฮีโร่
อย่างนี้ผมมีคำถามเลยนะ ว่าฉีดวัคซีนให้พี่เขายังที่ทำงานกู้ภัยเนี่ย
อันนี้เป็นเรื่องน่าสนใจมากคือก็มีมีการพูดถึงต่อมาด้วยนะคะ
ที่เขาติดเชื้อเนี่ยคือที่คนที่ให้ข้อมูลเขาบอกว่า
ที่ติดเชื้อ ทางหน่วยงานเองไม่มาใส่ใจ
แล้วก็ไม่ช่วยพวกเขาอย่างเต็มที่ตอนที่เขารู้ว่าติดเชื้อ
สิ่งที่เขาได้รับก็คือแค่ยาฟ้าทลายโจรเท่านั้นเองนะคะ
แล้วก็มีไปเปรียบเทียบกับหน่วยงานอื่นที่ติดโควิด
บอกว่าหัวหน้าดูแลซัพพอร์ตเต็มที่คือออกมาในลักษณะของความน้อยใจ
อยากจะให้มาดูแลพวกเขาบ้างอย่าลืมว่าคนกลุ่มนี้คือฮีโร่นะคะ
คือฮีโร่ที่เข้าไปช่วยให้พ้นจากวิกฤตในครั้งนั้นนะคะ
ตอนนี้เนี่ยยังมีอีกสามคนที่ยังไม่ได้รับการตรวจนะคะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีที่สมุทรปราการติดต่อไปที่ฝ่ายบริหารของทางโรงพยาบาลจุฬารัตน์สามแล้ว
ซึ่งทางโรงพยาบาลแจ้งว่า จะจัดส่งเจ้าหน้าที่มารับตัวทั้งสามคนที่เหลือไปตรวจหาเชื้อให้ฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
คนสมุทรประการช่วยดูแล เจ้าหน้าที่กลุ่มนี้ด้วยนะคะ
คนทำงานเขาเหนื่อยได้แต่ก็ทำยังไงไม่ให้เขาท้อนะครับ